อีกเหตุการณ์หนึ่งบนถนนเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นเรื่องเศร้าจากอุบัติเหตุค่ะ
น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเพิ่งเรียนจบปวชนะคะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์
จะไปทำเอกสารจะไปเรียนต่อค่ะปรากฏว่าไปขับชนรถกระบะ
แล้วเธอเสียชีวิตค่ะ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

คุณอานะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้คุณอานะคะเพราะว่าคืออันนี้คือเหตุการณ์ที่เพิ่ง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
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวพร้อมพรนิดใหม่หรือน้องเตยค่ะอายุสิบแปดปีเพิ่งเรียนจบปวช.
แล้วก็กำลังจะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำค่ะ
เสียชีวิตกับรถมอเตอร์ไซค์ของเธอนะคะใกล้ใกล้กันเนี่ยมีรถกระบะตอนเดียวจอดอยู่
นายกาญชนกซึ่งเป็นคนขับรถกระบะก็ยืนรอให้การกับตำรวจในจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าเขาไปเก็บแบบเหล็กจากไซส์งานก่อสร้าง
กำลังจะเอาเหล็กแบบเหล็กเนี่ยไปที่ร้านแต่ระหว่างทางก็จอดตรงเนี้ยค่ะ
เพื่อที่จะแวะพักรถ จอดได้ไม่ถึงห้านาทีก็เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นค่ะ
พี่สาวของผู้ตายนางสาวทัศนีเนี่ยบอกว่าน้องบอกกับเธอบอกจะไปทำธุระที่อำเภอนางรอง
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ยค่ะรู้อีกทีก็มีคนบอกว่าน้องขับรถชนท้ายกระบะเสียชีวิตแล้ว
ก็ไม่คิดว่าจะกระทันหันแบบนี้ค่ะ
เขาขับรถชนนะ ก็หลานไปบอกเมื่อกี้นี่ บอกว่าพี่เตยโดนรถชนว่ะ อืมเขาเขาขับมาชนท้ายรถจอดไว้อะเนาะ ครับพี่อ่าเปิดเทอมที่จะถึงเนี่ยเขาจะต้องไปเรียน ค่ะ
มหาลัยแล้ว เขาเข้าโรงเรียนที่ไหนอะ เอ่อก็คือเปิดเทอมนี้จะต้องเรียนแล้วเนาะ อืม ก็คือ เขาเพิ่งจบม หก ใช่ค่ะ บุรีรัมย์ราชภัฏบุรีรัมย์จ้ะ ใช่จ้ะ
เขาจะเรียนเป็นอะไรรู้ไหมพี่ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ